คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องของสายไฟระโยงระยาง

เกิดขึ้นหลายพื้นที่แล้วก็มีการถ่ายภาพแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย

คุณว่าคนในโลกโซเชียลเขาจะชื่นชมหรือเขาจะด่า
เขาต้องด่าแน่นอนอยากให้แก้ไขไงคะ
เพราะอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นกับพ่อที่ขี่รถจักรยานยนต์
และพาลูกน้อยวัยเจ็ดขวบแปดขวบซ้อนท้ายมาด้วย
ทีนี้สายไฟระโยงระยางมันเกี่ยวคอจนทำให้รถล้มเกิดอุบัติเหตุ
และทั้งพ่อทั้งลูกได้รับบาดเจ็บเลย
นี่ดูสิดูตรงคอเขาสิคุณ
เป็นรอยสายไฟเกี่ยวแบบนี้นะฮะ
เป็นภาพเฟซบุ๊คของผู้ใช้ชื่อว่าสมศักดิ์ดวงโพพิมพ์
แชร์ภาพนิ่งเป็นสายไฟที่หย่อนอยู่กลางถนน
แล้วก็สิ่งที่เกิดอุบัติเหตุต่อตัวเขา
พร้อมลูกชายและลูกสาวรวมทั้งหมดสามคน
มีบาดแผลที่ลำคอที่ใบหน้าร่างกายหลายแห่ง

ลูกโอ้โหพอใส่ข้อความไปแบบนี้
ชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากครับ
และต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาหน่อยเถอะ

มันละโยงระยางอยู่บนเสาไม่พอ

หรือรังนก เออนะฮะหรือเถาวันหรืออะไรสักอย่าง

ผู้สื่อข่าวได้ติดต่อไปยังผู้โพสต์คือคุณณ

จุดเกิดเหตุเลยนะครับบนถนนในหมู่บ้านศิลา

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงกลางคืนด้วยนะคุณ

ฟังเหตุการณ์จากปากของผู้ได้รับบาดเจ็บกันเลยครับ เมื่อคืนตอนประมาณสักสี่ทุ่มยี่สิบพอดีกลับมาจากธุระ ไปที่บ้านบ้านดอนมา เสร็จปุ๊บพอขากลับมาเนี่ยมันก็เป็นสลัวสลัวมืดๆพอขับมาถึงตรงนี้ครับ มันมีสายไฟสายไฟผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น
หรือว่าสายเคเบิลหรือว่าเป็นสายสัญญาณอะไรสักอย่าง พอผมมาถึงตรงนี้เสร็จแล้วก็ ก็คือพอเห็นแล้วมันก็คล้องคอเข้าไป แล้วก็ทำให้รถล้ม

คุณอานัฐกิจบอกอีกนะครับว่าหลังประสบเหตุ
โทรเรียกภรรยามารับให้ไปส่งโรงพยาบาล

ต้องให้คุณหมอดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ

ส่วนตัวเองและลูกชายสามารถไปไหนมาไหนได้แล้วนะครับ

แล้วก็ต้องติดตามอาการอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะลูกชาย

อุบัติเหตุรถล้มและยังถูกสายไฟ

โดยคุณหมอต้องล้างแผลทุกวันเพื่อไม่ให้เกิดการติดเชื้อ

เพราะไม่เช่นนั้นก็จะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้

ไม่เคยคิดว่าจะมาเจอตัวเองด้วยซ้ำ

แบบครอบครัวของเขา
ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุที่รุนแรงกว่านี้
สพยศิลาเพื่อลงบันทึกประจำวัน

โดยตำรวจได้แนะนำให้ไปแจ้งเรื่อง

ดังกล่าวที่ห้อยลงมาเป็นสายไฟฟ้า
ของการไฟฟ้าเขาหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นสายเคเบิ้ลของหน่วยงานไหน
หรือว่าเป็นสายสื่อสารอะไรก็ตามที่มันพันเหยิงกันอยู่แบบนี้

ผมจัดรายการรถปลดทุกข์เจอร้องเรียนเรื่องสายไฟระยงระยางแบบนี้มาต่อเนื่อง
รวมถึงเรื่องของเสาไฟด้วย
แต่ว่าก็ติดต่อสอบถามไปทางการไฟฟ้าการไฟฟ้าก็บอกเดี๋ยวต้องติดต่อสอบถามไป
ยังเรื่องของหน่วยงานได้โทรคมนาคมอีกก็กว่าจะรอติดต่อกันก็
โดยงานโทรคมนาคมก็บอกเดี๋ยวตรวจสอบก่อน
เออนะฮะหน่วยงานได้ยินแล้วนะครับเข้าไปแก้ไขให้ชาวบ้านหน่อยนะครับ